เมื่อสักครู่นะครับอยากจะเห็นโพลกัน

แฟนที่อยู่ในโลกโซเชียลออนไลน์นะครับ

จริงแล้วโหวตไม่เท่ากับการแสดงความคิดเห็น
ถูกต้อง ตรงนั้นเนี่ยเราอยากได้มาเพื่อที่จะเอามาอ่าน

เผื่อจะเป็นเสียงสะท้อนไปถึงบรรดานักเตะ

แฟนบอลทั้งหมดทั่วประเทศ สิบ คนนะครับ

แต่ว่าผมเชื่อว่าหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปเช็คทีเนี่ย

มองว่าไทยมีโอกาสเหมือนกันที่จะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่ประเทศรัสเซียนะครับ แล้วก็มี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มองว่าแหมยังยังไกลเกินไปที่ไทยจะไปถึงจุดนั้น
ครับคุณชนะเป็นหนึ่งในเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือเป็นหนึ่งในยี่สิบห้า

ผมว่าแล้วคือตอบที่ต้องโลกสวยตลอดผมขออยู่ในสีแดงแล้วกัน
เปอร์เซ็นต์ คือเตรียมงานอย่างไรเนี่ยก็ขอให้สู้เต็มที่แต่เชื่อว่า โควต้าให้ดีสุดสำหรับผมนะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อเหลือเกินครับว่าโคซิโก้เนี่ยต้องวางเป้าหมายเอาไว้ให้สูงไว้ก่อน
เหมือนในรอบที่สองเนี่ยเขาก็วางเอาไว้ว่าจะต้องเป็นแชมป์แล้วก็ทำได้จริงในการเป็นแชมป์กลุ่ม
เพราะฉะนั้นในรอบนี้เนี่ยอันดับหนึ่งอันดับสองผมว่าซิโก้น่าจะวางไว้ที่เป้าหมายตรงนั้น
แต่จะได้หรือเปล่าต้องดูผลงานกันอีกทีนะครับ